ผ่านไปนานกว่าหนึ่งเดือนคดีกราดยิงที่หนองบัวลำพูยังคงเป็นฝันร้ายที่บาดลึกหัวใจคนไทย
ศพผู้เคาะร้ายได้รับการเยียวยาไปแล้วศพละกว่าหนึ่งล้านบาท
และยังมีเงินที่ทางภาครัฐเปิดรับบริจาคอีกประมาณหกสิบสองล้านรอการจัดสรรเยียวยา
ทั้งนี้ไม่นับรวมผู้บาดเจ็บอีกสิบรายและผู้ที่ทรัพย์สินได้รับความเสียหาย
ที่จะมีการเยียวยาแยกออกไปทุกอย่างทำควบคู่กันไปพร้อมกับการดูแลสภาพจิตใจ
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาอบต.อุทัยสวรรค์และฝ่ายปกครองประชุมหารือร่วมกัน
ระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและครอบครัวผู้ที่ได้รับผลกระทบ
เพื่อชี้แจงการเปิดรับบริจาคที่แยกออกเป็นสองส่วน
คือ หนึ่ง ดำเนินการโดยสำนักนายกรัฐมนตรี
และสองส่วนที่ได้มาจากความสมัครใจของประชาชนที่เดินทางมามอบให้โดยตรง
โดยเงินบริจาคทั้งสองส่วนนี้นายอำเภอเมืองหนองบัวลำพูและนายกอบตอุทัยสวรรค์
ได้หารือร่วมกับครอบครัวผู้สูญเสียเพื่อนำไปใช้ให้ตรงตามวัตถุประสงค์
นายดนัยโชคบุญเสริมนายกอบต.อุทัยสวรรค์ระบุว่า
จากการประชุมร่วมกันทำให้หน่วยงานภาครัฐและครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบมีความเข้าใจตรงกัน
ตอนนี้ปล่อยให้เวลาเดินต่อไป เพื่อให้ลืมภาพอันเลวร้ายทุกอย่าง
ส่วนการสร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งใหม่ได้ประสานกับเพจเส้นได้เข้ามาช่วยดำเนินการ
อนความทรงจำหรือจะมีการปรับปรุงไปใช้ในงานด้านอื่นเนื่องจากเป็นสถานที่ราชการที่ไม่สามารถทุบทำลายได้
แต่เราก็สามารถทำความเข้าใจได้ทั้งหมดแล้ว
เหมือนกับมองอะมองว่า งบที่มาจากตรงนั้นน่าจะอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนี้
จริงแล้วไม่รู้ข้อได้จริง
แล้วทางของจังหวัดงบของจังหวัดเองก็ดีเนี่ย
เมื่อท่านนายอำเภอหรือท่านท้องถิ่นจังหวัดเนี่ยได้ชี้แจงแล้วก็เข้าใจ
กองบรรณาธิการไทยรัฐทีวีขออภัยต่อการนำเสนอข่าวนี้
หากมีการนำเสนอภาพหรือบทสัมภาษณ์ใดที่ก่อให้เกิดความไม่สบายใจต่อผู้ชม
และญาติของผู้สูญเสียในเหตุการณ์ดังกล่าวมาณที่นี้